ช่วงนี้ฝนเริ่มตกลงมาบ้างแล้วนะคะมาดูปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพค่ะ
นี่เพิ่งจะได้มีการบรรลุข้อตกลงร่วมกันนะคะ ระหว่างผู้ว่าชัชชาติกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะหนึ่งกรกฎาคมนี้ทางกทมจะจัดจ้างผู้ต้องขังจากกรมราชทัณฑ์นะคะ
หนึ่งพันคนขุดลอกท่อระบายน้ำทั่วพื้นที่กรุงเทพค่ะนี่แหละค่ะ
หนึ่งกรกฎาคมก็จะเป็นวันเริ่มโครงการจัดจ้างผู้ต้องขังชั้นเยี่ยม
หนึ่งพัน คนจาก สิบ เรือนจำนะคะ ทางคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมกับคุณอายุธสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะ
โครงการนี้ก็ร่วมกันนะคะผู้ต้องหา
ผู้ต้องขังชั้นเยี่ยมพันคนจากสิบเรือนจำ
ขุดลอกท่อระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพ
ซึ่งมีความยาวกว่า หกพัน กิโลเมตร
อยู่ในความดูแลของสำนักการระบายน้ำ สองพัน กิโลเมตร
แล้วก็ในความดูแลของสำนักงานเขตอีก สี่พัน กิโลเมตร
งบประมาณก้อนแรกที่ตั้งเอาไว้คือ สิบห้า ล้านบาท
ก็ คงจะดำเนินการได้เพียงห้าร้อยกิโลเมตรภายในสี่เดือนนะคะ
แต่คุณชัชชาติบอกว่าเดี๋ยวจะหางบมาทำต่อให้ได้
ก่อนหนึ่งร้อยกิโลเมตรทันทีนะคะ
กรมราชธรรมเนี่ยนะคะก็เตรียมมาตรการไว้รองรับ
สำหรับผู้ต้องขังที่จะออกมาลอกท่อ
เพราะว่าเขาก็จะมีรายได้ตรงนี้ด้วยนะคะ
ก็จะต้องมีเกณฑ์ก็คือผู้ต้องขังทุกคนที่สมัครใจรับงานนี้
ต้องผ่านการตรวจโควิดต้องฉีดวัคซีนครบ
ระหว่างทำงานห้ามพบปะญาติหรือเดินไปไหนมาไหน

ค่าจ้างเนี่ยทางกรมราชธรรมจะยกให้ผู้ต้องขังเจ็ดสิบ
เพื่อให้คนเหล่านี้มีเงินเก็บก่อนออกจากเรือนจำนะคะ

ระหว่างกรุงเทพมหานครกับกรมราชธรรมนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ว่ากอทมที่ส่งเสริมรายได้ผู้ต้องขัง

กันน้ำท่วมกรุงเทพได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย
ทางกระทรวงยุติธรรมพร้อมให้ความร่วมมือทุกด้านค่ะ
คุณสมศักดิ์บอกว่าขอให้เชื่อมั่นว่าผู้ต้องขังมีศักยภาพที่จะทำงานได้

จะสามารถขุดลอกท่อระบายน้ำได้ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อวันค่ะ
แต่ก็เชื่อว่าทางกทมก็จะดำเนินการให้ทุกอย่างลงตัวได้นะคะ มาดูเรื่องของอันไหนๆไปไปคุยกับท่านรัฐมนตรีแล้วดูเรื่องของการปล่อยตัวผู้ต้องขังคดีกัญชาด้วย นะคะคุณสมศักดิ์เนี่ยวันนี้ประกาศเลยว่าสิบมิถุนายนนี้จะมีการปล่อยตัวผู้ต้องขังกลุ่มนี้ ซึ่งมีประมาณ ครับ อืม
ออกจากเรือนจำนะคะอันนี้ก็ผ่านความเห็นชอบ

คอรมอเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะไม่ได้ปล่อยทีเดียว สี่พัน คนนะคะ
ก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอน
เริ่มจากการติดต่อญาติให้ทราบก่อนมีการจัดการเรื่องเอกสารนะคะ
หลังจากขั้นตอนเหล่านี้เรือนจำไหนพร้อมปล่อยเนี่ย
ก็ก็เริ่มค่อยทยอยปล่อยได้เลยนะคะ ครับ